คุณผู้ชมอีกหนึ่งข่าวตอนนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าเลย
เขามีการโพสต์ในไอจีส่วนตัว
ถึงนักแสดงนางร้ายคนหนึ่ง
ที่เขาเคยคิดจะร่วมลงทุนทำธุรกิจร้านทำเล็บด้วยกัน
แต่สุดท้ายนะคะมีเหตุให้ต้องพับแพลนนี้ไป

ซึ่งจนถึงตอนนี้อีกฝ่ายก็ยังไม่ยอมคืนเงินให้กับเธอ
เป็นจำนวนล้านกว่าบาทนะคะ

บอกว่าทวงแล้วทวงอีกก็อ้างว่าไม่มีเวลา

คนนั้นเนี่ยคู่กรณีของเธอเนี่ยนะ

เปิดวาร์ฟอักษรย่อกันไป
ว่ากันว่าเป็นนางร้ายหน้าสวย

เพราะว่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะ

สาวดิวเนี่ยเขาเคยประกาศรับสมัครช่างทำเล็บผ่านในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอเหมือนกัน

โอ้ขุดเก่งมากจริงต้องยอมรับเลยนะคะ
พอเข้าไปสืบสอในไอจีของสาวดิวแล้วเนี่ย
ล่าสุดก็ยังคงเป็นการโพสต์ภาพขณะที่เธอทำงานอยู่
ก็คือไม่ได้มีดราม่าหรือว่าไม่ได้ออกมาแก้ข่าวอะไรเลย
ซึ่งทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ย
ก็ยังไม่กล้าที่จะฟันทงนะคุณผู้ชม
ว่าจะใช่สาวดิวอริสราจริงหรือเปล่า
เพราะว่าแฮชแท็กที่เขียนว่าแฮชแท็กดิวเนี่ยอาจจะเป็นดิวอื่นก็ได้ อย่างเช่นดิวหรืออะไรก็ได้ ภาษาอังกฤษ แต่ว่าแฮชแท็กดิวอย่างนี้เฉยๆ

แต่ยังไม่ได้คอนเฟิร์มว่าเป็นจริงหรือเปล่า

ก็ยังไม่คืนสุดท้ายก็เลยโพสต์เลยจ้ะ
แต่อย่างหนึ่งที่ซีแนมไม่โพสต์ก็คือชื่อของคนคนนั้นนั่นเอง
ตอนนี้ก็เลยเป็นการจับโยงกันไปจับโยงกันมาเป็นการคาดเดาเฉยนะคะ
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปพาดพิงใครเลยนะ